ตามเรื่องนี้กันหน่อยฮะความคืบหน้าคดีน้องชมพู่เด็กหญิงวัยสามขวบที่บ้านกอกมุกดาหาร
คือทางคดีเนี่ยตำรวจยังไม่ได้ให้ความคืบหน้าอะไรออกมามากกว่าช่วงที่เราติดตามกันมานะ

ผู้ต้องหาก็ยังไม่ได้แจ้งข้อหากับใครผู้ต้องสงสัยก็ยังไม่ได้บอกว่าเป็นใครนะครับ
แต่ว่าทีนี้หมอปลามือปราบสัมภเวสีที่เคยลงพื้นที่บ้านกกอกนะขึ้นไปภูเหล็กไฟจุดที่น้องไปพบศพตรงนั้นเนี่ย
แล้วก็ยืนยันตลอดว่าลุงเขยน้องชมพู่คือลุงพลเนี่ย เขาไม่ใช่ฆาตกรแน่ๆไม่ใช่คนทำร้ายน้องชมพู่แน่
หมอปลาบอกว่ามันมีขบวนการในการที่จะใส่ร้ายหรือสร้างเรื่องอะไรให้ลุงพลเนี่ยต้องกลายเป็นผู้ต้องสงสัยหรือเปล่า

พร้อมกับเปิดเผยคลิปเสียงผ่านช่องยูทูปของตัวเอง
ค่ะทยอยเปิดออกมาบอกว่ามีทั้งหมดสี่คลิป

วันนี้หมอปลาเปิดเผยอีกหนึ่งคลิปนะฮะคลิปที่สาม คือคนในคลิปจะเป็นใครก็ไม่รู้ล่ะแต่ผู้ใหญ่บ้านที่บ้านกกอกเนี่ย ผู้ใหญ่ก็ไปแจ้งความแล้ว

เขาบอกว่าโอ้โหเสียงนี้มันเสียงผมชัดอะไรประมาณอย่างนี้นะ
แต่หมอปลาเขาก็บอกว่าเขาก็ไม่ได้บอกว่าใครนะครับลักษณะเหมือนกับ ผู้ชายคนนี้คุยกับผู้หญิงอีกคนนึง ที่ เป็นใครก็ไม่รู้ว่าโทรมาจากต่างประเทศมาถามเรื่องคดีน้องชมพู่แล้วผู้ชายคนนี้ก็บอกแบบนั้นบอกแบบนี้เกี่ยวกับขบวนการต่างๆที่จะสร้างเรื่องในการที่จะทำให้ลุงพลเนี่ยตกเป็นผู้ต้องสงสัย
ส่วนผู้ใหญ่บ้านที่ไปแจ้งความเมื่อวานเนี่ยผู้ใหญ่บ้านกกอกบอกว่าอ๋อผมคุยจริงมีผู้หญิงโทรมาหานี่นะฮะผู้ใหญ่ที่ไปแจ้งความเมื่อวานแล้วคุณ จิรายุทธบุญชูผู้สื่อข่าวของเราคุยด้วยผู้ผู้ใหญ่บ้านบอกว่าอ๋อนี่ผมคุยคือผมก็คุยแบบตัดความรำคาญไปอย่างนั้นแหละ นะคลิปเสียงสนทนาตรงนี้นะฮะบอกว่าตัดความรำคาญนะครับ เอืม อามาดูนะครับคลิปที่สามนะครับคลิปที่สามหมอปลาเพิ่งเปิดเผยวันนี้เนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ YouTube หมอปลาปล่อยคลิป
ที่สาม โดยย้ำว่าคลิปนี้ไม่มีการตัดต่อและไม่ได้ใส่ร้ายใคร แต่อาจต้องดูดชื่อบางคนในคลิปออกเพราะเดี๋ยวจะถูกฟ้อง
หมอปลาบอกว่าคลิปนี้เป็นเสียงสนทนาระหว่างผู้หญิงคนเดิมกับผู้ชายในหมู่บ้านกกอกคนเดิม
ก่อนหน้านี้ผู้ใหญ่บ้านกกอกผู้ใหญ่นิ่มเงินนามเนี่ยไปแจ้งความเอาไว้แล้วนะฮะ
ซึ่งคลิปที่สามเนี่ยจะพูดเรื่องทำนองที่ว่ามี มีแม่ของเด็กคนนึง
ที่ออกมาบอกว่าสงสัยลุงพล ลุงเขยของน้องชมพู่นะครับ
ตรงนี้นะฮะ ทางตัวของผู้ชายที่อยู่ในคลิปที่คุยกับผู้หญิงคนนี้นะครับ
เขาก็จะพูดจะตอบอะไรเอาไว้ในคลิปที่สามเนี่ยท่านไปฟังนะฮะ ที่ผู้ใหญ่บอกว่าที่นะบอกนะนี่บอกผู้ใหญ่ว่าพ่อแม่เขาขึ้นไปหาลูกเมื่อวันที่สิบสองเนี่ยตีหนึ่งตีสองตีสามใช่ไหมคะไปตีสองตีสามใช่ไหมคะที่ภูเขาภูเขาเหล็กไฟใช่ปะหรือยังไง โอ้ตายแล้ว โอ้โหเนี่ยก็กุมความลับไว้นะสิอย่างนั้นน่ะ ใช่ใช่ ตั้งแต่มันเกิดเรื่องมาแบบนี้ผมก็จะไป ไปตลอดไปคุก
เป็นอีกฝ่ายหนึ่งแล้วชาวบ้านเดี๋ยวเขาก็ว่าอีกเอาผู้ใหญ่ก็ไปในบ้านคนเดียวไป อันนั้นอันนี้ผู้ใหญ่ไม่เป็นกลาง
ตอนนี้ประเด็นที่เขาโกรธแค้นแม่น้องมากในช่วง
แรกๆอะคนนู้นคนนี้เป็นตั้งเกือบตั้ง
เกือบหกเจ็ดร้อยคนนะทั้งนู่นบ้านหมู่บ้านนู้นหมู่บ้านนี้มาหมดเลยอะโหมันมันเกินไปแล้ว
เอออยู่บ้านนี่ก็ทั้งหมู่บ้านนะแล้วก็บ้านกกอกบ้านกกตูมบ้าน มะนาวบ้านหัวสูงโอ้หลายหมู่บ้านที่เขาไปสอบ
บ้านแถวละแวกใกล้เคียง เขาเลยโกรธเขาเขาเขาก็ต้องรังเกียจอะเนาะ
ถึงหันไปหาลุงพลไงใช่ไหม เขาโดย แล้วอีกอย่างหนึ่งครับ
เขาไม่ชอบพ่อแม่น้องโกหก ทำไมโกหกคนตั้งแต่ทีแรกว่า หลับ เออ
ทำไมไม่พูดความจริงตั้งแต่วันนั้นเขา เขาว่า อืม อืมอืมอืมโอ
มีหน้าวันทำบุญมันถึงกระลอก กระหลอย ถ้า พูดความแล้วกองบุญไปไหนผมถามเขานะ แต่เมื่อเราตั้ง
แต่เขาก็ไม่รู้เขาก็รอรับตังค์จากคุณอุ๊บจากอะไรแล้วแต่เขา
แกไม่เคยไปร่วมงานคนอื่นเขาเนี่ยก็เลย
ไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไงยังไงนะช่วงแรกๆนะ
พ่อแม่น้องจะสงสัยคนนั้นคนนี้ตำรวจเขาจะมาล็อกตัวปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
ปั๊บปุ๊บปั๊บไปสอบเลย ตายเหนื่อยแต่
คลิปนี้หมอปลาเขาบอกเขาไม่ได้ตัดต่ออะไรเลยนะครับ
คลิปที่สามที่ปล่อยมาเนี่ยนะคลิปที่สี่ยังไม่มานะครับ
แต่ในคลิปที่สามเนี่ยมีประเด็นนึงที่ชายหญิงคู่นี้เขาคุยกันเนี่ย
แล้วก็พาดพิงไปถึงหมอคนหนึ่งชื่อหมอเอกนะ
เพราะว่าวันนี้หมอเอกเราก็ได้ไปถามมานะครับท่านผู้ชมครับ
ก็เลยเอ่ยชื่อเอ่ยเสียงกันได้นะ
คือหมอเอกเนี่ยที่ถูกพูดถึงพาดพิงในคลิปเนี่ยเป็นเรื่องเงินทำบุญ

เป็นเนื้อหาบางส่วนของคลิปตอนที่สามที่หมอปลาเปิดเผยเผยแพร่ออกมานะครับท่านผู้ชมครับ
ก็แล้วแต่มุมมองนะฮะว่าใครจะมองอย่างไรเรื่องการเปิดเผยคลิปตรงนี้
จุดประสงค์วัตถุประสงค์หรือว่าจะอะไรยังไงนะครับ
เอาเป็นว่าวันนี้เราไปคุยกับผู้ใหญ่บ้านกกอกผู้ใหญ่นิ่มเงินนามอีกครั้งหนึ่งนะฮะ
เมื่อวานนี้ไปแจ้งความเอาไว้ แล้วผู้ใหญ่นิ่มเนี่ยบอกว่าเดี๋ยวต้องไปขอโทษครอบครัวของน้องชมพู่หน่อย
ใช่ค่ะขอโทษผ่านสื่อไปแล้วอยากจะขอโทษแบบเจอตัว
ถูกต้องเพราะว่าในคลิปเสียงเนี่ยแม้ว่าจะพูดแบบตัดความรำคาญกับผู้หญิงคนนั้นถามเยอะเหลือเกินเนี่ย
แต่พอถูกเปิดเผยอย่างนี้ก็ไปพาดพิงเขานะผู้ใหญ่นิ่มบอกว่า
เช้าวันนี้ไปขอโทษมาแล้วนะครับครอบครัวของน้องชมพู่นะครับ แล้วก็บอกว่าที่ต้องพูดแบบในคลิปเนี่ย
เพราะรู้ดีอยู่แล้วว่าผู้หญิงคนนั้นต้องการมาล้วงข้อมูล เนื่องจากตั้งแต่วันแรกที่ผู้หญิงคนนั้นโทรมาหาผู้ใหญ่นิ่ม
ผู้ใหญ่บ้านกกอก ก็อ้างว่าได้เบอร์ผู้ใหญ่เนี่ยมาจากตำรวจสภกกตูม แล้วก็พยายามจะถามข้อมูลต่างๆ ค่ะ
พอถามข้อมูลเชิงลึกแบบโอ้โหอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นผู้ใหญ่บอกเริ่มรู้สึกแล้วว่าเอ๊ะถามมากเกินไปหรือเปล่า
ก็เลยเอาข้อมูลที่มันเป็นตรงกันข้ามไม่เป็นความจริงเนี่ยเล่าใส่ให้ฟังประมาณอย่างนั้นนะโดยเฉพาะเรื่องเงินที่หมอเอกเอามาช่วยทำบุญมามอบให้กับแม่น้องชมพู่เนี่ย
ผู้ใหญ่นิ่มยืนยันว่าหมอเอกมอบให้กับแม่น้องชมพู่สองหมื่นสองพันบาทจริง ไม่ใช่ให้แค่หมื่นเดียวนี่คือหมอเอกนะฮะ ค่ะ
ผู้หญิงคนนี้เพราะว่าผมรู้อยู่แล้วว่าผู้หญิงคนนี้จะมาเจาะข้อมูล ผมรู้ตั้งนานแล้ว ผมก็เลยตอบไป ให้มันผ่านผ่านไปเพื่อตัดความรำคาญ ไม่ให้เขาโทรมากวนผมอีกทุกคลิปนะครับทุกคลิปที่เขาออกไปผมจะขอโทษ ผ่านสื่อ นะครับให้กับแม่น้องชมพู่พ่อน้องชมพู่และคนอื่นๆที่ได้รับผลกระทบ จากคลิปที่ผมได้โกหก
ผู้หญิงคนนี้แล้วเขานำออกไปเผยแพร่ดีที่ผมไว้ไว้ตัวทัน และโกหกผู้หญิงคนนี้ไปเรื่องที่ผมพูดว่าเขาขึ้นเขาตีสองตีสามไปนั้นก็ตามที่ผมพูดไปผมก็หลอกผู้หญิงคนนั้นเพราะรู้อยู่แล้ว ว่าผู้หญิงคนนั้นเจาะข้อมูลนะครับ แต่แต่ว่าในในในวันนั้นก็คือแม่ชมพู่เนี่ยขึ้นไปจริงแต่ว่าขึ้นไปไม่ถึง ไม่ถึงครับไม่ถึง
ผู้ใหญ่นิ่มไปแจ้งความแล้วนะครับ เราก็เลยไปถามหมอปลามือปราบสัมภเวสีคนที่เผยแพร่คลิปเสียงนี้นะฮะ หมอปลาจะว่ายังไงนะฮะเรื่องที่ผู้ใหญ่บ้านกกอกไปแจ้งความเนี่ย หมอปลานี่บอกว่ารู้สึกเฉยๆนะเพราะว่าในคลิปเนี่ย ถือว่าเป็นประโยชน์ต่อรูปคดีของคดีน้องชมพู่ แล้วชาค่ะ วกกอก จะได้รู้เรื่อง
ราวความเป็นมาทั้งหมด ว่าความจริงมันคืออะไร ไม่กังวลนะครับ เพราะว่าในคลิปเราก็ไม่ได้เอ่ยว่าเป็นชื่อใครเนี่ยครับนะไม่ไม่กังวล และผมถือว่าคลิปเนี้ย มันเป็นประโยชน์ ผมว่ามันเป็นประโยชน์ และใครอีกหลายคนที่ไม่เคยรู้เรื่องราวบางเรื่องราว เกี่ยวกับเรื่องนี้ จะได้รู้ เพราะเราไม่ได้เอ่ยชื่อใคร
หมอเอกผมไม่รู้จัก นะผมผมไม่รู้จักเพราะแล้วผมไม่ให้ราคาและที่สำคัญน่ะ ที่เขาเป็นประเด็นตอนนั้นน่ะเขาชื่ออาจารย์เอกไม่ใช่เหรอ เขาชื่ออาจารย์เอกฝ่ามือพลังจิตแต่ในคลิปของเราอะ หมอเอก มันคนละคน นะ เอาหมอเอกอะ เราอาจจะให้ราคาอยู่นิดหน่อย นะแต่ อาจารย์เอกอะฝ่ามือพลังจิตอะ
เราไม่รู้จัก เราไม่รู้จักเขาเป็นใครอะเขาจะมาฟ้องผมเรื่องอะไรอะผมพูดถึงหมอเอกไม่ได้พูดถึงอาจารย์เอกฝ่ามือพลังจิตเพราะคนนั้นเขาสุดยอดอยู่ไม่ใช่เหรอเขาเก่งไม่ใช่เหรอคนนั้นอะนะคนนั้นเขาเก่งเกินไม่กล้าไม่กล้า ผมกล้าบอกแล้วว่าคลิปเสียงเนี่ยผมได้มาจาก บุคคลในคลิปเสียงนะครับ เอามาให้ผมครับ พอเปิดได้ไหมว่าผู้หญิงคนนี้คือใคร เออเปิดเผยได้ไหมผมคิดว่า
ไม่ถึงเวลาแต่เขามีตัวตน เรามีเสียงหมอเอกด้วยนะครับหมอเอกฝ่ามือพลังจิตนะ จะคนเดียวกับอาจารย์เอกอะไรของหมอปลาหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับ ซึ่งหมอเอกฝ่ามือพลังจิตเนี่ยบอกว่ายืนยันว่าทุกวันนี้ยังรักกันดีกับแม่น้องชมพู่โทรศัพท์คุยกันเกือบทุกวันนะครับคลิปเสียงที่หมอปลาเผยแพร่ออกมาไม่
ริงเลยเดี๋ยวจะไปเดินหน้าแจ้งความ
เอาผิดกับคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องด้วยฐานหมินประมาทนะฮะ มีเสียงหมอเอกใช่ไหมฮะ ใครพูดที่ไม่เข้าข้างมัน มันข่มขู่มันด่าเขาท้าเขา
สาบานวันนั้นไม่เห็นกล้าทำเลย ถ้าทำเจอกันหนักเลยวันนั้นอะนะ ขออนุญาตนะครับ ทุกคนที่ฟังนะครับ
ปากพวกแบบนี้นะ บุญไม่เคยสร้าง สร้างแต่กรรมสร้างแต่บาป ไปหาทำลายแต่ศาลเขา นะลองหาประวัติหน่อยว่ามันเคยไปสร้างบุญเคยไปบวชพระเคยไปกฐินที่ไหนบ้าง นะครับ มีบ้างไหมปีหนึ่งมันไปสักกี่ครั้ง นะครับ ฝากนิดนึงครับ ขออนุญาตพูดอธิบายแค่นี้

เดี๋ยวเจอกันในสถานีตำรวจนะครับ
ก็คลิปเสียงต่างนะฮะ
ก็เหลืออีกคลิปหนึ่งคลิปที่สี่นะครับ

เขาก็เดินหน้าเปิดเผยอยู่นะฮะณขณะนี้ครับ